ท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะฮะ เมื่อคืนที่ผ่านมาที่ปทุมธานีมีหมู่บ้านสองหมู่บ้าน ยังไงคะ
ค่ะ วัยรุ่นสองหมู่บ้านเขาเป็นคู่อริกัน แล้วเมื่อคืนนี้ถึงขั้นยิงกันตาย อืม อืม
ไม่ใช่แค่ศพเดียวนะฮะตายไปสองบาดเจ็บอีกสองโอ้โห
หนึ่งในผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเขาเป็นแรปเปอร์หนุ่มอายุเพิ่งยี่สิบสองปี ค่ะอ๋อ
เขาเพิ่งโพสต์เมื่อคืนนะ บอกถ้าใครจะจ้างงานผมเนี่ยก็ทักมาได้เลยนะ
สุดท้ายเนี่ยถูกยิงตายซะแล้วนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
จุดเกิดเหตุเป็นหน้าหมู่บ้านเกษมทรัพย์อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
ตอนที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยพบมีผู้ถูกยิงเสียชีวิตอยู่หนึ่งศพ
ก็คือโอมนะฮะอายุยี่สิบสองปีชื่อจริงชื่อนายกัณพัฒน์สุขช่วย
เขาเป็นแรปเปอร์หนุ่มนี่นี่คือพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
สองหมู่บ้านนี้เนี่ย เขาเป็นอริกัน แล้วก็มาไล่ยิงกันนะครับ
โอมเนี่ยถูกยิงกระสุนเข้าลำตัวนะครับไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
แล้วมีคนเจ็บอีกสองคนนะฮะก็คือชะยะพลหรือว่าป้อง
นี่เป็นเยาวชนชายอายุอายุสิบเจ็ดปี ป้องนี่ถูกยิงเข้าต้นขาขวานะครับ
อีกคนนึงชื่อบอล ชื่อจริงชื่อสุรศักดิ์อายุยี่สิบห้าปีถูกยิงเข้าหัวไหล่ซ้าย
นะฮะ จุดแรกนี่เป็นจุดหน้าหมู่บ้านนะ อ่าอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้นะฮะ
ถนนเสมาฟ้าครามมีผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตหนึ่งศพ
อายุสิบเจ็ดปีนะครับชื่อดานุพัฒน์ ดานุพัฒน์เนี่ยถูกยิงกระสุนเข้าหน้าอกนะฮะ
โอ้โห เข้าหนึ่งนัดนี่เสียชีวิตอยู่กลางถนนตรงนี้นะครับ
มีจักรยานยนต์ล้มคว่ำอยู่คันหนึ่ง แล้วก็มีเพื่อนของดนุพัฒน์อีกสองคน
คือนพก้าวกับนรงอายุสิบหกทั้งคู่ โอ้ยยังเป็นเยาวชนกันอยู่เลย
สามคนนี้คือวัยรุ่นกลุ่มหมู่บ้านสุภาวัน นะกลุ่มนี้ตายหนึ่งนะฮะ
ตำรวจก็คุมตัวไปนะฮะสำหรับสองคนที่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
ส่วนฝั่งหมู่บ้านเกษมทรัพย์น่ะฝั่งนั้นตายหนึ่งเจ็บสอง
คือฝั่งของโอมแรปเปอร์ ท่านผู้ชมครับ
หลังจากเกิดเหตุที่ตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ทำให้ทราบว่าวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มเขามีเรื่องทะเลาะวิวาดกันเป็นประจำ
เป็นสองหมู่บ้านนะฮะคนในหมู่บ้านเขาคงไม่เกี่ยวหรอก
แต่ไม่รู้กลุ่มวัยรุ่นของหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นยังไงกัน นี่ขณะเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ค่ะ
ดูตามภาพที่หน้าจอเมื่อสักครู่นี้นะฮะเอาขอดูฝั่งอ่า
สองกลุ่มเมื่อกี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยค่อยไล่ไป นี่นะฮะ
กลุ่มหมู่บ้านเกษมทรัพย์ฝั่งซ้ายมือนะครับ กับกลุ่มหมู่บ้านสุภาวันฝั่งขวามือ
นี่ฝั่งสุภาวันเนี่ยดนุพัฒน์ที่ไปเสียชีวิตที่ถนน
ส่วนฝั่งเกษมทรัพย์เนี่ย กันนพัฒน์หรือว่าโอมเสียชีวิตหน้าหมู่บ้าน
โอมนี่เป็นแรปเปอร์นะครับ จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าเมื่อคืนนี้
กลุ่มฝั่งหมู่บ้านสุภาวันสามคนคือดานุพัฒน์นพก้าวและนรง
ขี่จักรยานยนต์มาเจอฝั่งหมู่บ้านเกษมทรัพย์พอดีเลย คือฝั่งของป้องชยพลกับบอลสุรศักดิ์
แล้วก็โอมกัณพัฒน์ที่เป็นแรปเปอร์ ทั้งหมดเนี่ย
ฝั่งเนี้ยเขานั่งอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อนะครับ ตอนที่ขี่จักรยานยนต์ผ่าน
ดานุพัฒน์ ก็เลยยกมือให้ของลับไป ยกนิ้วให้ยกนิ้วให้อย่างเงี้ยเหรอ
ยกให้กับโอมแรปเปอร์ทั้งสองฝ่ายทีนี้ก็เลยนี่ฮะตะโกงตะโกน ด่ากันมีปากเสียงกัน
ฝั่งของดนุพัฒน์ก็เลยชักปืนขึ้นมายิงใส่โอมเขาเลยนะฮะ

โอมก็เลยเสียชีวิตอยู่แถวหน้าหมู่บ้าน
เป็นจังหวะเดียวกับที่โอมที่ถูกยิงใส่อะนะ
พ่อโอมไปเสียชีวิตที่ที่โรงพยาบาลนะทีแรกสาหัสก่อนเนี่ย
จังหวะที่โอมถูกยิงโอมก็ชักปืนขึ้นมายิงสวนใส่ไปเหมือนกันนะครับ
ก็โดนอนุพัฒน์คนขี่รถเหมือนกัน
บาดเจ็บสาหัสดนุพัฒน์ก็พยายามขี่รถ
ไปตามถนนนะฮะนี่ฮะแล้วก็ไปล้มคว่ำอยู่นะครับ
ที่ถนนเสมาฟ้าครามห่างจากจุดที่มีเรื่องมีราว
แล้วยิงใส่กันเนี่ยสองกิโลเมตร
นี่โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะ
แล้วมันคุ้มไหมอะคะ ขี่จักรยานยนต์ผ่านกัน
แป๊บเดียวเองนะ คู่อริต่างหมู่บ้านกันอยู่แล้ว
ก็ตายเลยอย่างเงี้ยนะ ให้ของลับกันแล้วก็ยิงใส่กัน
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ที่จุดเกิดเหตุนะครับได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อคืนนี้
นาฬิกายี่สิบสี่นาที จะเห็นว่าฝั่งของดนุพัฒน์นะครับ
จะเห็นว่าขี่จักรยานยนต์ ขี่ลักษณะวนไปวนมา
ก่อนที่เวลาสองนาฬิกายี่สิบหกนาทีอีกสองนาทีต่อมานะครับ
จะเห็นโอมนี่ตอนนั้นอดุพัฒน์ก็ขี่วนไปวนมาอยู่นะ
เขามากับเพื่อนอีกสองคนนี่แล้วตอนนี้จะเห็นโอมโอมที่เป็นแรปเปอร์ฮะ
เดินออกมา แล้วก็เลี้ยวขวาไปหน้าหมู่บ้าน
หลังจากนั้นอาจจะมีการยิงกันเกิดขึ้น
นี่ฮะ คือตรงเนี้ยคาดว่าน่าจะมีการยิงกันไปแล้วนะครับ
แล้วจะเห็นว่าเพื่อนของโอมเนี่ย จะวิ่งออกมาดูเหตุการณ์
นี่นี่เห็นไหมฮะเพื่อนนี่วิ่งมาแล้วเพื่อนวิ่งมาแล้ว
ซึ่งมีเพื่อนของโอมสองคนคือป้องกับบอลเนี่ย
จะถูกยิงเข้าไปด้วย เจ็บไปอีก ค่ะ
โอ้โหนี่เพื่อนกรูออกมาแบบเยอะมากเลยนะ
ใช่ ส่วนฝั่งดรุพัฒน์ที่ขี่จักรยานยนต์มากันสามคนน่ะ
ดรุพัฒน์เนี่ยเขาถูกโอมยิงสวนใส่เข้าไปเนี่ยตามรายงานจากตำรวจนะ
กระสุนก็เข้าหน้าอกแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์อีกสองกิโลก็ไปเสียชีวิตล้มคว่ำอยู่
เพื่อนของโอมบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เพื่อนเนี่ยแล้วก็โอมเนี่ยนั่งคุยกันอยู่ในหมู่บ้าน
เพื่อทำเพลงกัน นั่งคุยทำเพลงกัน
จนช่วงนั่นแหละตีสองกว่า มีแก๊งวัยรุ่นต่างหมู่บ้าน
มาปลาระเบิดปิงปองอยู่หน้าปากซอย
โอมก็เลยออกไปดูเพื่อนก็วิ่งตามออกไปดู
จากนั้นไม่นานเนี่ยมีเสียงปืนดังขึ้นสามนัด
แล้วก็เพิ่งมาเห็นกันว่าโอมเนี่ยถูกยิง
ยืนยันว่าโอมไม่มีปืนนะฮะตอนที่วิ่งออกไป
โอมเนี่ยแค่วิ่งออกไปดูป้องกับบอลที่ถูกกลุ่มคู่อริหาเรื่องอยู่ก่อน
ขณะที่แม่ของโอมบอกว่าเจอลูกครั้งสุดท้ายนะครับ
ก็คือหนึ่งวันก่อนเกิดเหตุ ตอนนั้นลูกเนี่ยก็หน้าตาสดใสแจ่มใสดี
แต่แววตาดูเศร้า แล้วถ้าย้อนไปเมื่อ ยี่สิบเจ็ด มกราคมเนี่ย
ที่บ้านเนี่ยเพิ่งสูญเสียคุณยายไปนะ
ยายของโอมเนี่ย ยังคุยกันอยู่เลยว่าจะให้โอมเนี่ยบวชให้ยาย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่บอกเสียใจมาก
ลูกชายเนี่ยกำลังมีอนาคตสดใสนะ
กำลังจะไปทำเพลงที่เชียงใหม่
ไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้ จะเป็นการดับฝันของคนในครอบครัว
No cap เรื่องจริง No cap เรื่องจริงถ้าได้เล่นกูจะยิงไม่ใช่เดา cap.
ไม่เอา แม่มึงสวยจ
ไม่เอามึงให้เพื่อนกูปีตอนไม่เมาต่อให้น้ำไม่ฟ้าพวกไม่มีหยุด

คือแม่บอกว่า ลูกชายกำลังทำเพลงอยู่
เดี๋ยวเนี่ยฮะเนี่ยเพลงนี้ของโอมเขา
โอมคือคนใส่หมวกใช่ไหม
ค่ะเนี่ยค่ะ ใส่หมวกแล้วก็ ผมสีออกฟ้าหน่อย

ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะโซน่าบอย
เดี๋ยวลองฟังเพลงของโอมสักหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวฟังเสียงแม่ไปเลยนะ
เล่นกูจะยิงไม่ใช่เดาแค่คนไม่จริงมึงไม่เอา แม่มึงสวยที่ไม่เอา ให้เบิ้ลกูปีทำไมเมา ลูกแม่ทำอะไรให้เขา เขามีความโกรธแค้นหรืออะไรหรือเปล่า เขาถึงต้องตั้งใจทำแบบนี้
แล้วก็อยากจะถามเขาว่าถ้าคนที่สูญเสียเนี่ย มันเป็นคนของเขาบ้างเขาจะรู้สึกยังไง
อยากให้เขาออกมารับผิดชอบ อยากให้ทางตำรวจดำเนินการให้ถึงที่สุด
ไม่ว่าเขาจะเป็นเยาวชนหรือเขาจะ รู้นิติภาวะแล้ว
ซึ่งคำว่าเยาวชนไม่น่าจะคิดได้ขนาดนี้ อยากให้กฎหมายประเทศเราเข้มแข็งกว่านี้
แต่ในทางคดีตำรวจก็ต้องไปไล่ตรวจสอบต่อนั่นแหละ

เพราะว่าจากข้อมูลตามรายงานเนี่ยเขาบอกว่า
ฝั่งของดานุพัฒน์ที่ขี่จักรยานยนต์มายิงใส่แล้วก็ถูกยิงสวนเข้ามา
บางข้อมูลก็บอกว่าโอมเนี่ยเป็นฝ่ายยิงสวน
แต่ว่าเพื่อนของโอมเขายืนนะว่าโอมไม่มีปืน
แค่วิ่งออกไปดูเพื่อนที่มีเรื่องกับกลุ่มนั้นก่อน

เฟซบุ๊คของโอมนะครับเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์
โอมเคยโพสต์ คลิปตัวเองไม่รู้ว่าปืนจริงปืนปลอมนะ คลิปถือปืน เนี่ยแบบนี้ฮะ เมื่อกุมภาพันธ์นะครับ
ส่วนล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาโอมเพิ่งโพสต์คลิป
เพื่อจะบอกว่าใครที่จะจ้างงานก็ทักมาได้นะ
เป็นคลิปหรือภาพนิ่งที่โพสต์เอาไว้
ส่วนนี้เป็นสตอรี่ อันนี้สามชั่วโมงนะฮะ ค่ะ หมดรอบนี้
ก่อนเกิดเหตุนะ เพิ่งโพสต์แบบสดสดร้อนเลยอะ ลงไปสามชั่วโมงแล้วแฟนของโอมก็
ก็โพสต์แจ้งข่าว ค่ะ ว่าโอมตอนนี้เสียชีวิตแล้ว
โดนยิง จากคนอื่นที่ไม่ได้รู้จักกัน
คุณเนติชาวไปที่สพคูคศนะครับได้คุยกับแม่ของ
เยาวชนชายวัยสิบหกปีหนึ่งในฝั่งของผู้ก่อเหตุนะครับ
ซึ่งแม่ก็เอาล็อกเก็ตรูปหลวงพ่อกลวยแล้วก็ฟันของย่าของ
นพก้าว นะมาให้นักข่าวดู บอกลูกรอดมาได้เนี่ย
เพราะบารมีของหลวงพ่อกลวย ที่ผ่านมายอมรับว่า
เคยเตือนลูกชายว่าอย่าออกไปไหนกลางคืนกับเพื่อน
เพราะว่านพก้าวเนี่ยถูกสารสั่งคุมประพฤติอยู่

ออกมาจากสถานพินิษฐ์ได้ไม่ถึงปีอยู่ระหว่างถูกคุมประพฤติ
ก็ไปมีเรื่องกับวัยรุ่นต่างหมู่บ้านซึ่งมีเรื่องบ่อยด้วย
ถึงขั้นเคยถูกคู่อริเนี่ยมาปลาระเบิดใส่บ้าน
แต่แม่บอกแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากลุ่มไหน
แม่ยอมรับว่าอลิของลูกแม่เนี่ยมันหลายกลุ่มเหลือเกิน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อยากให้เป็นบทเรียนกับคนอื่นด้วยแม่บอก
ก็อยากให้เขาจำไว้เป็นบทเรียนที่แบบทำให้แบบเพื่อนฝูงไปเสียชีวิต
มันบรรทอนชีวิตเราแล้วก็ตัดอนาคต
อยากให้เขาเป็นแบบมองในสิ่งที่ดีขึ้นมาแบบไม่ต้องไปวุ่นวายกับพวกนี้

แต่พอออมเลิกเขาก็มากวนเขาก็มากวน
แล้วทีนี้ไอ้เนี่ยของคนของเรามันปากร้ายก็บอกอยู่แล้วเขาชอบด่าไง
และพวกนี้ก็เกิดการหมั่นไส้มาก
ทีนี้เพื่อนของโอมยืนยันว่าที่โอมวิ่งออกไปเนี่ยคือไปดูบอล กับป้องนะ
ที่มีเรื่องกับคู่อริอยู่หน้าหมู่บ้านโดยไม่มีปืน
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะชัดเจนนะครับ
เพราะว่าแฟนสาวของนพก้าวหนึ่งในกลุ่มของผู้ที่ขี่จักรยานยนต์มาแล้วมาก่อเหตุเนี่ย
บอกว่าแฟนของเขาเมื่อคืนนี้ออกไปเคลียร์ปัญหากับคู่อริ อีกกลุ่มหนึ่งนะคุณอรัชพร

เคลียร์เสร็จแล้ว ระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยขี่จักรยานยนต์มากันสามคนเนี่ย
กับดนุพัฒน์ที่เป็นคนขี่แล้วถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยผ่านหน้าหมู่บ้านของโอม
ซึ่งมีป้องกับบอลเนี่ย นั่งอยู่แถวหน้าหมู่บ้าน
ซึ่งป้องกับบอลก็คือคู่อริของนพก้าวเหมือนกัน
เอ้าโอ้โหผัวพันกันไปหมด
แฟนของนพก้าวบอกว่านพก้าวเนี่ยบอกว่าป้องกับบอลน่ะ ชูมือให้ของลับก่อน
ก็เลยขี่รถย้อนกลับมา ที่เห็นว่าขี่รถวนไปวนมาเนี่ย
ย้อนมาถามว่าให้ใครให้ของลับใคร

แล้วก็เลยใช้ปืนเนี่ย ยิงกัน โดยนพเก้าเนี่ยอ้างว่าถูกฝั่งคู่อริใช้ปืนยิงใส่ก่อน
คือทางฝั่งแฟนนพก้าวยอมรับว่านพก้าวเองก็พกปืนไปด้วยแต่ไม่ได้ยิง
แล้วฝั่งนั้นก็มีการยิงตอบโต้มาโอ้ยมันยังชุลมุนวุ่นวายอยู่
เอาเป็นว่าแต่ละฝั่งเนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่งนะฮะ ยังมีคนเจ็บอีกสองนะครับ
ตำรวจสภคูคศตอนนี้แจ้งข้อหานะครับนายนพก้าวกับอีกคนนึง
วชนชายสิบหกปีทั้งสองคนเนี่ยนะฮะร่วมกันฆ่าผู้อื่น
แล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับพรบออาวุธปืนซึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะถูกแจ้งเหมือนกันนะครับ
ในฝั่งของที่มีการยิงตอบโต้กันเดี๋ยวต้องสอบสวนขยายผลต่อ
ใครที่ยังเป็นเยาวชนอยู่ก็ถูกนำไปฝากขังที่ศาลเยาวชน
ค่ะ ส่วนอายุเกินสิบแปดก็ถูกนำไปฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรีในตอนนี้

คือมันมันแทบจะผ่านไปตรงไหนอะไรก็ไม่ได้คู่อลิมันเต็มไปหมด

นั่นน่ะสิคะแล้วอายุนี่คือยังไงยังเป็นเยาวชนอยู่เลยอะ

ก็เดี๋ยวบางคนก็อายุเกินแต่ก็เพิ่ง
สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ย ศรีสะเกษค่ะ